คุณผู้ชมคะเมื่อเวลา สิบหกนาฬิกานะคะ
ทางครอบครัวอัครเสรณีนะคะได้มี
ทำพิธีชาปนกิจศพอาเปี๊ยกพิสารอัครเสรณี
ที่วัดเทพศิรินทราวาสราชวรวิหารนะคะ
ซึ่งบรรยากาศก็เต็มไปด้วยความโศกเศร้าเสียใจ
มีเพื่อนพ้องนักแสดงทั้งรุ่นเล็กรุ่นใหญ่
อาทิอารองเขามูลคดี ตู่นพพร อมูสมภพ วิววรรณรส
เดินทางมาร่วมไว้อาลัยเป็นครั้งสุดท้ายค่ะ
ซึ่งก่อนที่จะเริ่มพิธีการอ้อมพิยดาและอ๋อศิรดา
ก็ได้เปิดใจถึงคุณพ่อว่าวันนี้ลูกชายของพ่อโอและโอ๊ต
ตั้งใจบวชหน้าไฟเพื่ออุทิศบุญให้กับพ่อ
ส่วนอ้อมและอ๋อเตรียมทำหน้าที่อ่านคำไว้อาลัย

พร้อมกับขอบคุณทุกคนที่ส่งกำลังใจมาให้กับครอบครัวค่ะ
เข้มแข็งแต่ก็ เข้าเข้าออก
เหมือนกันบางทีเดี๋ยวก็ร้องเดี๋ยวก็ เดี๋ยวก็ หายเดี๋ยวก็

เดี๋ยวหลังจากวันนี้อ้อมว่าพวกเราน่าจะแย่ มากพอสมควร
อย่างพรุ่งนี้ที่มาเก็บ อัฐิอะไรอย่างเงี้ย
พ่อก็สอนพวกเรามาตลอดนะคะว่า ว่าให้เราติดดินให้เราเป็นคนดี
ถ้าเราทำดีเราก็จะได้ดีแล้วก็ อดทนขยัน ขยัน
แล้วก็ รักพระมหากษัตริย์พ่อก็จะสอนรักแผ่นดินรักบ้านเกิด
ก็อยากบอกว่าพ่อไม่ต้องห่วงพวกลูกทุกคนเข้มแข็ง
อย่างวันนี้ทุกคนพยายามเข้มแข็งแล้วก็อยู่ในสมาธิ
เพื่อที่จะให้วันนี้เนี่ย ผ่านไปได้ด้วยดีที่สุดเท่าที่พวกเราจะทำได้
คุณผู้ชมถือว่าเป็นบุคคลที่ทรงคุณค่าในวงการบันเทิงบ้าน เรามา ใช่ค่ะ
อย่างยาวนานนะคะอย่างที่คุณอ้อมบอกไปว่าวันนี้เนี่ยต้องตั้งสติ
ใช่แล้วลูกทุกคนเข้มแข็งมาก ในอนาคตจะต้องทำอะไร
อย่างไรต่อไปนะคะยังไงบันเทิงไทยรัฐ
ก็ต้องขอแสดงความไว้อะไรเป็นครั้งสุดท้ายด้วย
ใช่ค่ะแล้วก็ต้องบอกว่าเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของพี่อ้อมด้วยนะคะ